รัฐบาลอินโดนีเซียเดินหน้าประหารชีวิตนักโทษคดีค้ายาเสพติด สี่ คน
แม้ว่าจะต้องเผชิญกับแรงกดดันจากนานาชาติให้ผ่อนผันโทษดังกล่าว
ขณะที่ประชาชนบางส่วนกลับเห็นด้วยกับการใช้โทษหนักในลักษณะนี้
แต่ว่าล่าสุดอายการสูงสุดได้สั่งเลื่อนการประหารชีวิตนักโทษ
อีก สิบ คนออกไปก่อนแล้วนะครับ
ทางการอินโดนีเซียดำเนินการประหารนักโทษคดียาค้ายาเสพติดจำนวน สี่ คน
ด้วยการยิงเป้าที่เรือนจำนูซากำกันบัง จังหวัดชวากลางนะครับหลังช่วงเที่ยงคืนที่ผ่านมา
โดยในจำนวนนักโทษที่ถูกประหารเป็นชาวอินโดนีเซียหนึ่งคน
อีก สาม คนเป็นชาวไนจีเรีย ท่ามกลางเสียงคัดค้านอย่างหนักจากองค์กรด้านสิทธิมนุษยชนสากลต่างๆ
รวมไปถึงสหประชาชาติและสหภาพยุโรปก่อนหน้านี้
ขณะที่ชาวอินโดนีเซียบางส่วนในกรุงจักรต้ากลับเห็นด้วยกับโทษประหาร

หากเป็นนักโทษคดีค้ายาเสพติดก็สมควรถูกประหาร
เนื่องจากยาเสพติดเป็นภัยคุกคามประเทศ
แต่ก็มองว่าผู้ที่มีความผิดฐานค้ามนุษย์ไม่สมควรที่จะได้รับโทษหนักขนาดนั้น
ชาวอินโดนีเซียอีกคนนึงบอกนะครับว่าไม่จำเป็นที่จะต้องหยุดการใช้โทษประหาร
อดคล้องกับอีกรายที่ระบุว่าอินโดนีเซียจะได้รับการยอมรับนับถือ
หากบังคับใช้โทษดังกล่าวอย่างถูกต้อง
ตอนนี้อัยการสูงสุดของอินโดนีเซียแถลงนะครับว่าการประหารนักโทษคดียาค้ายาเสพติดอีก สิบ คนที่เหลือ
จะมีการกำหนดวันอีกครั้งในภายหลัง
โดยการตัดสินใจดังกล่าวมีขึ้นเพื่อให้มีการพิจารณาอย่างรอบครอบ
ป้องกันความผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้น
ขณะที่รัฐบาลอินเดียและปากีสถานก็ระบุนะครับว่า
จะพยายามทำทุกวิถีทางจนวินาทีสุดท้าย
เพื่อช่วยเหลือพลเมืองของตัวเองที่ต้องโทษประหาร
แต่อายการสูงสุดอินโดนีเซียบอกว่า
ได้รับแรงกดดันทางการทูตแต่อย่างใด
พร้อมระบุว่าอินโดนีเซียต้องบังคับใช้และเคารพกฎหมาย
ซึ่งถือเป็นศักดิ์ศรีของประเทศ
การประหารชีวิตนักโทษในครั้งนี้นับเป็นครั้งที่สามแล้วนะครับ
หลังจากที่ประธานธิบดีโจโควิโดโดหรือโจโควี

ซึ่งได้ประกาศทำสงครามกับยาเสพติด
เมื่อปีที่แล้วอินโดนีเซียได้ประหารนักโทษคดี

จำนวนนี้เป็นชาวออสเตรเลียสองคน
จนทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศตึงเครียดขึ้นครับ